มาดูกันที่ราคาหุ้นของนกแอร์กันบ้างนะครับคุณผู้ชม
สำหรับหุ้นนกแอร์นั้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
แห่งประเทศไทยเนี่ยย้อนกลับไปในปี สองพันห้า
และราคาพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท แต่ว่าเวลาผ่านไปมาจนถึงในวันนี้
ราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
พบว่าราคาหุ้นของนกแอร์ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูที่ต้นปีนี้ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ราคาหุ้นของนกแอร์เนี่ยในช่วงต้นปี
อยู่ที่ประมาณ หก บาทกว่าๆนะครับ
หลังจากนั้นราคาค่อยๆไต่ระดับปรับตัวบวกขึ้นมา
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ยกเลิกเที่ยวบินเมื่อวันวาเลนไทน์วันอาทิตย์
เปิดมาสัปดาห์ใหม่ครับในวันจันทร์ราคาปิดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสตางค์
ปรับตัวย่อตัวลงมาเมื่อเปรียบเทียบกันกับราคาปิดเมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์ก่อนนะครับ
หลังจากนั้นราคาปรับตัวบวกทะยานขึ้นไปอีกครับ ไปแตะราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์
แล้วก็ค่อยๆ ย่อตัวลงมา วันนี้ครับราคาหุ้นของนกแอร์นั้นปิดไปประมาณ เจ็ด บาท ห้า สตางค์
ราคาในวันนี้เท่ากันกับราคาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นนกแอร์ครับ นักวิเคราะห์ก็บอกว่าจะลงทุนในช่วงนี้ต้องระมัดระวังและเตรียมความพร้อม
รวมถึงเผื่อใจไว้หน่อยก็จะดีสำหรับนักลงทุนนะครับ
นายอเนกศรีชีวชาติประธานที่ปรึกษาสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวนะครับ
เปิดเผยสถานการณ์จำหน่ายตั๋วสายการบินนกแอร์หลังจากประกาศยกเลิกเที่ยวบินและมีกระแสข่าวความขัดแย้งในองค์กร
ทำให้ยอดจองของนกแอร์เนี่ยชะลอตัวลงไปอย่างมากครับ
พบว่าทัวร์หลายแห่งนั้นหันไปซื้อตั๋วกรุ๊ปจากสายการบิน low cost รายอื่นแทนครับ
เนื่องจากว่ามีกระแสข่าวว่านกแอร์นั้นกำลังจะปิดกิจการ
ทำให้หลายบริษัทไม่มั่นใจว่าหากจัดกรุ๊ปทัวร์โดยใช้นกแอร์แล้วจะเกิดปัญหาตามมาหรือไม่
เช่นเดียวกันกับผู้โดยสารที่จองตั๋วนกแอร์ไปแล้วนะครับ ขอคืนเงินเป็นจำนวนมาก
แม้ว่าที่ผ่านมาสายการบินจะพยายามแก้ไขแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ
โดยส่งต่อที่นั่งให้กับสายการบินพันธมิตรก็ตาม แต่ภาพลักษณ์ยังไม่ดีขึ้นครับ
ในขณะที่นายสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์แนะนำผู้ถือหุ้นสายการบินนกแอร์ช่วงนี้ต้องทำใจหรือตัดใจขายทิ้ง
เพราะไม่สามารถประเมินได้ว่าราคาจะดีดกลับมาเมื่อไหร่ หลังจากราคาสายการบินนะครับ
ราคาหุ้นนั้นก็มีการผันผวนพอสมควรหลังประกาศยกเลิกเที่ยวบินติดต่อกันมาแล้ว สิบสาม วัน และจะยกเลิกต่อเนื่องไปถึงสิ้นเดือนหน้า
ซึ่งยังไม่รู้ว่าผู้บริหารนกแอร์จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ ราคาหุ้นของนกแอร์ต้นปีที่ผ่านมานะครับ
อยู่ในระดับ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์วันที่ยกเลิกเที่ยวบินนั้นก็มีการ เปลี่ยนแปลงราคาพอสมควรครับ
ราคาปิดอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสตางค์แต่ระหว่างวันเนี่ยผันผวน แล้วก็ปรับตัวย่อลงมาด้วยนะครับจากราคาสูงสุดในวันนั้น
ถัดมาปี ห้าเจ็ด ปี ห้าแปด มีกำไรทุกปี แต่ตัวเลขกำไรนั้นไม่เสถียรครับ
ปี ห้าหก กำไรกว่าพันล้านบาท ปี ห้าเจ็ด ย่อตัวลงมาเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
ยังคงมีกำไรอยู่แต่ลดช่วงลงมา และปี ห้าแปด กำไรบวกขึ้นมาเล็กน้อย

นกแอร์ชี้แจงสาเหตุการขาดทุนกับตลาดหลักทรัพย์นะครับ
นอกจากการแข่งขันที่รุนแรงแล้วก็เกิดจากอัตราการหมุนเวียนเข้าออกของนักบินมากกว่าที่คาด
ส่งผลให้จำนวนเที่ยวบินนั้นต่ำกว่าแผนที่วางเอาไว้ รายได้ก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับ